ส่วนเหตุการณ์ที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพนะคะ
เกิดขึ้นที่รถเมย์สายเก้าสิบเก้าเขาบอกว่างงกันไปเลย
ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถเมย์กระเป๋ารถเมย์และผู้โดยสาร
คุณเห็นสภาพแบบนี้ถ้ามีผู้หญิงมานั่งแบบเนี้ย ป้าทำอะไรอะ
เออนั่นสิงงใช่ไหมประโยคนี้แปลว่าคุณงงนะครับ
และทุกคนก็งงผู้หญิงคนนี้ค่ะมานั่งอยู่แบบนี้
ลักษณะขาข้างหนึ่งอยู่บนรถเมย์ขาข้างหนึ่งอยู่บนถนนพาดอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นชั่วโมงไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ
และคนที่เขากำลังโดยสารอยู่บนรถเขาก็ไม่ได้ไปไหนเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
ภาพนี้ถูกแชร์ในทวิตเตอร์รายหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณกุลชาติสุวรรณขจรค่ะ
โพสต์ทวิตเตอร์ไว้พร้อมรูปภาพนี้เราก็ไปถามมา
คุณคุณกุลชาติเล่าให้ฟังหน่อยซิมันเป็นอะไรเนี่ย
เหตุการณ์มันคืออะไรเขาบอกว่าสองทุ่มเมื่อคืนก่อนค่ะ
ที่ป้ายรถเมล์แถวคลองตันผู้หญิงในภาพเสื้อส้มน้ำตาลเนี่ยนะคะ
ขึ้นรถเมษายสามสิบเก้าขออภัยค่ะสายเก้าสิบเก้า
สายเก้าสิบเก้านี่ก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงเทเวศนะ
พอก้าวขึ้นบันไดปุ๊บถามกระเป๋ารถเมย์ไปงามวงวานไหม
กระเป๋าบอกไม่ผ่านเส้นนี้ไม่ผ่านถ้าอยากไปต้องขึ้นไปด้วยกัน
ไปลงที่สนามหลวงแล้วค่อยต่อสายอื่นมี
งามวงวานอะได้เอาไหมผู้หญิงคนนั้นก็ไม่พูดอะไรค่ะ
ก็ก้าวขึ้นมานะแต่ก้าวขึ้นมาข้างเดียว
แล้วก็นั่งลงบริเวณบันไดลักษณะกึ่งนั่งกึ่งยืน
แล้วก็พิงอยู่แบบนี้ค่ะคาอยู่แบบนี้เลย
งงค่ะเพราะผู้หญิงคนนี้แต่งตัวดี
ไม่มีวี่แววว่าจะมีอาการผิดปกติแต่อย่างใด
ทีนี้ไปถามไปถามคนที่ปรากฏอยู่ในภาพร่วมกัน
ก็คือพี่กระเป๋ารถเมย์เพราะว่าเขาไปคุยใกล้เลยนะ
แล้วก็ไปจับตัวด้วย ทีมข่าวไปคุยกับนางผายค่ะ
อนันทวันพี่กระเป๋ารถเมย์เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นทุกคนงงมาก
พอบอกว่ารถไม่ได้ไปงามวงวานเขาก็ถอยหลังแล้วก็ไปยืนพิงประตูแบบนี้
และที่งงหนักก็คือขอค่าแท็กซี่ด้วย
ถ้ารถไม่ไปงามวงวานขอเงินหน่อยแท็กซี่ต้องไปแน่เลย
สามร้อยเธอบอกโอ้โหงงไปใหญ่เลยนะคะ
สุดท้ายเรื่องนี้จบลงที่นางผายค่ะแจ้งตำรวจมาเจรจา
ให้ผู้หญิงคนนี้ลงจากรถไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
รถก็ไปไม่ได้ผู้โดยสารก็เต็มคันรถ ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ดึงเขาขึ้นมาเขาก็ไม่ขึ้นขึ้นมาก่อนลูกเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เดี๋ยวป้าบอกให้ ครับ เขาก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อยู่อย่างนี้แหละจนกว่าจะมีรถไฟงามวงวานเขาบอกว่าอย่างนี้
ครับ อ้าว งานงอกอะสิป้าเขาบอกว่าอย่างนี้
จะไปได้ยังไงป้ารถป้าไม่ได้ไปงามวงวาน
หนูต้องไปต่อเอามันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ป้าว่าอย่างนี้เขาก็พูดไม่รู้เหรอ
ถ้าอย่างนั้นต้องมีค่าแท็กซี่สาม
ครับ อ้าวตายเขาบอกว่าอย่างนี้
หาทั้งวันป้ายังไม่มีกำไรสามร้อยบาทเลยป้าว่าอย่างนี้ ใช้การเจรจาทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
เป็นการเจรจาโดยตำรวจค่ะเรื่องที่มันจบลงคือตำรวจบอกว่า
จะไปส่งผู้หญิงคนนี้เองและผู้หญิงคนนี้บอกว่าไปส่ง
ส่งดีแล้วแล้วต้องส่งให้ถึงห้องด้วยนะเออเขาตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะว่า
มันเกิดขึ้นจากอะไรเหตุการณ์นี้ส่วนผู้โดยสารหลายคนเป็นห่วง
แล้วเขานั่งอยู่แบบนั้นไหมเขาไม่นั่งค่ะหมดค่ะหมดทั้งรถเลย
ลงไปขึ้นรถคันอื่นค่ะ ต้องพาไปตรวจสอบสุขภาพจิตด้วยนะ